คุณผู้ชมครับมาดูมาตรการในการคุมเข้มความปลอดภัย

โดยเฉพาะการสัญจรไปมาบนท้องถนน
ปีนี้กระทรวงคมนาคมเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับ
จะร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งจุดชะลอเพื่อคอยตรวจสอบรถลาต่างๆ
ลดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะบรรดาไม่ว่าจะเป็นทางโค้ง ทางขึ้น ทางลาด แล้วก็สี่แยก ไปดูแนวทางแล้วก็รายละเอียดของมาตรการนี้กันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ
ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าปีนี้ตั้งเป้าหมายจะต้องคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน

พร้อมด้วยนายพิศักดิ์จิตวิริยะวสิน

ทำพิธีเปิดสะพานมิตรภาพพญาเย็น

วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
โดยจะช่วยลดระยะทางการเดินทางเนี่ยประมาณสัก สิบแปด กิโลเมตร

สะพานนี้จะช่วยรองรับปริมาณรถยนต์
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้

ขณะเดียวกันนะครับก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ร่วมกันตั้งจุดสกัดความเร็วลดอุบัติเหตุ กว่าร้อยจุดด้วยกัน
โดยจะเน้นสามพื้นที่ก็คือจุดที่เป็นทางโค้ง

รวมไปถึงจุดเส้นทางตรงที่เป็นสี่แยก
เชื่อว่าการตั้งจุดตรวจจำนวนมากแบบนี้
ก็จะช่วยลดการสูญเสียได้มากขึ้นนะครับ

ใครที่คาดหวังว่าปีนี้จะไปเล่นน้ำสงกรานต์
ที่เข้าสารแล้วเห็นภาพแบบบรรยากาศคล้ายแบบนี้

เริงร่าอึกกระทึกคึกโครม
ปีนี้เปลี่ยนรูปแบบการจัดงานครับ
เนื่องจากว่ายังอยู่ในห่วงเวลาของการแสดงความอาลัยและน้อมสำนึก
พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้

ทีนี้มาดูตัวเลขนักท่องเที่ยวกันหน่อยครับ
ปีนี้นะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดว่า
เงินสะพัดที่จะได้จากนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ปี
น่าจะมีเงินเข้าประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนนั่นเองนะครับ